นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์อดีตนายกรัฐมนตรี
ก็ได้โพสต์เฟซบุ๊คส่วนตัว
โดยยืนยันว่าจะไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามตินี้แน่นอนนะครับ
แต่ว่าจะไม่รับร่างรัฐมนูล
เพราะว่าเนื้อหาไม่เหมาะสมที่จะเป็นกฎหมายสูงสุดของประเทศ
ในขณะที่นายกรัฐมนตรีก็ย้ำครับว่า
พร้อมน้อมรับทุกคะแนนเสียง
แล้วก็จะไม่มีการตั้งวอรูมติดตามผลประชามติ
ในวันที่ เจ็ด สิงหาคมนี้อย่างแน่นอนครับ

ทำไมอะใครจะห้ามผมอะ
ไม่ต้องมาห้ามผมไม่แนะนำผมหรอก

ไม่ต้องมาเพราะผมเป็นคนไม่ใช่คนที่ไม่มีเหตุผล
เป็นคนรู้อะไรควรไม่ควรอะไรรู้ดีไม่ดี

ในเมื่อผมบอกว่าผมไม่ได้ไม่ได้ไปชี้นำให้ใครรับร่างไปแล้วแต่อีกพวกมันชี้นำชี้นำอยู่นั่นแหละ แล้วทำไมกฎหมายเขาก็มีเขาไม่เห็นกลัวล่ะ ไม่กังวลอะไรทั้งนั้นอะคือออกออกมาไงผมก็ยังอยู่รถแมพของผมแต่ว่าทำให้ดีที่สุดในช่วงผมมียังอยู่ทำให้ประเทศชาติทำให้ประชาชนคนไทย ผมไม่ทำเพื่อใครนะ ขณะที่พลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโห
ล่าวถึงกรณีที่นายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการมูลนิธิกปปสออกมาเชิญชวนประชาชน เป่านกหวีดออกไปใช้สิทธิ์ออกเสียงประชามติ
ว่าเป็นการปลุกระดมไม่สามารถทำได้
ส่วนกรณีที่นาวากาตรีประสงค์สุนสิริ

และรัฐบาลดำเนินการทุกวิถีทาง
รวมถึงเปิดให้รับฟังความคิดเห็น
ซึ่งมีนายมีชัยรุชุพันธ์ประธานกรท

จึงไม่จำเป็นต้องออกมาติติ่ง
เพียงอย่าชี้นำเท่านั้นนะครับ

ระบุว่าไม่ได้เตรียมตัวอะไรต่อผลประชามติ

ระบุไว้ว่าได้เตรียมการเรื่องธุรการเอาไว้แล้ว

ส่วนผู้ที่เคยถูกตัดสิทธิ์ทางการเมือง
อย่างบ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสิบเอ็ด และ หนึ่งร้อย

ขณะที่นางสาวยิ่งรักชินวัฒน์ก็ได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัว
ยืนยันว่าจะเดินทางไปลงประชามติไม่รับร่างรัฐมนูล
และคำถามพ่วงประชามติในวันที่ เจ็ด สิงหาคม
ภายหลังมีความชัดเจนว่ายังมีสิทธิ์ในการออกเสียง
เพราะเนื้อหาไม่เป็นไปตามแนวทางที่กฎหมายสูงสุดควรจะเป็น
คือกำหนดรูปแบบการปกครองประเทศต้องเป็นประชาธิปไตย
ที่ยอมรับอำนาจการตัดสินใจของประชาชน
การให้สิทธิเสรีภาพและสิ่งที่ประชาชนฟัง
จะได้รับรวมถึงกำหนดการถ่วงดุลระหว่างอำนาจต่าง

ที่สำคัญรัฐบาลตามรัฐมนูลต้องสามารถแก้ปัญหาให้ประชาชนได้ครับ